มันมาจากการที่เมียกับเมียทะเลาะกัน
แล้วก็มีการโพสต์ด่ากันในเฟซบุ๊กไง
สุดท้ายพอฝั่งเมียที่โดนด่าไปบอกผัว
ผัวก็เดินมากลางวงข้าวเลยค่ะนี่

กลางวงข้าวจนกรามหักฟันหักเลือดออกปากออกจมูก
เนี่ยผู้ชายนะเดินมาถามเอาใครเก่ง
ยังไม่มีใครทันตอบเลยผู้ชายคนนั้นเตะเข้าที่ผู้หญิงคนนี้
ใช่โอ้เลือดออกเต็มเลยอะ
สภาพที่เราย้อมสีเป็นสีเทาอันนั้นคือสีเลือดทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
ริมถนนเทพารักษ์ค่ะที่บางเสาทงสมุทรปราการช่วงค่ำเมื่อวาน
โอ้โหตอนตำรวจไปถึงนะนะผู้หญิงคนนี้ที่โดนเตะนั่งอยู่ตรงเสือแบบนี้
นี่คือนางสาวพลอยไพรินแฝงพันธ์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
สภาพเธอดูตรงปากสิคางก็แตกกรามก็หักฟันก็หัก
เลือดเนี่ยนะออกหูออกปากเย็บไปสิบหกเข็มคุณผู้ชม
กู้ภัยก็ต้องรีบประถมพยาบาลเอาตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐห้าก่อน
ครับ เธอพูดแบบว่าขณะที่โอ้โหเธอบอกว่า เธอเล่านะ
นี่กามหนูหักหมดแล้วฟันหนูหักหมดแล้วแต่เธอยังพูดได้อะ
คืออ้าปากได้ไม่ค่อยมากค่ะเธอก็อธิบายแบบนี้
ว่าแบบหนูเนี่ยกินข้าวกับเพื่อนอยู่เนี่ย
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจู่เนี่ยนะนายปานาชัยลือโลกเนี่ย
เป็นคนขับรถบรรทุกไงจริงรู้จักกันอยู่นะ
เดินเข้ามากลางวงข้าวที่หนูกินไม่พูดจาเลย
เตะเสยเข้าใบหน้าสองครั้งแล้วสาเหตุอะมาจากอะไรอะ
มาจากที่เธอกับเมียผู้ก่อเหตุมีการโพสต์
แล้วเป็นการโพสต์ด่ากันไปด่ากันมาผ่านทางเฟซบุ๊ก
ถามว่าเอ้ามันเรื่องอะไรทำไมถึงโพสต์ด่ากัน
ทีนี้พอเขาเอารถมาคืนนะนะปรากฏว่ารถมันมีรอยเฉียวชน
ทีนี้แหละมันเริ่มเป็นความบาดหมางกันมาตลอดเลย
แล้วก็เถียงกันแล้วก็ด่ากันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ฝั่งสามีของคนนู้นเขาเดินเข้ามากลางวง
แล้วถามว่าอะไรนะใครเก่ง เออ ใครเก่ง
หนูยังไม่ทันตอบเลยหนูถูกเตะเสยคางเลยนะฮะ จากเรื่องที่เมียเขายืมรถเราไป แล้ว คือมันเป็นเรื่องกับเมียเขาอะค่ะแล้วทีนี้ไม่รู้เขามายังไงเขาก็มาถามว่าใครเก่งใครเก่งอะไรก็ไม่รู้ค่ะแล้วเขาก็มาเตะ เตะเลย
นั้นเราทำอะไรอยู่กินข้าวค่ะนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ใช่
ตรงนี้เขาก็เดินมาคนเดียว แล้วทีนี้เขาก็เดินไหนใครเก่งใครเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินมาเตะหนูทีแรกนะคะเลือดออกหูแล้วทีที่สองก็มาเตะอีกแล้วเนี่ยค่ะก็กรามก็หักข้างในหักหมดเลยค่ะที่ปาก
โอ้โหจริงคนเจ็บบอกแบบนี้
บอกเรื่องที่เคยยืมรถกันไปมีรอยขูดขีดอะไรก็

ไม่คิดว่าฝ่ายนู้นจะมาทำร้ายผู้หญิงอย่างเธอได้นะฮะ
ใช่แล้วเรื่องนี้ทางฝั่งคนที่ก่อเหตุเอง
เขาก็บอกว่าก็ฝั่งคู่กรณีเคยเอารถไปเคลมประกันภัย

ยังอยู่ยังอยู่เนี่ยคือเขาเคยเอารถไปเคลมประกันซ่อมมาแล้วรอบนึงไง
แต่ยังมาโพสต์ด่าเมียผมมาตลอด
ก็ฝั่งนั้นเขาไม่ยอมจบเรื่องเอง
ผมกับเมียก็บอกแล้วไงเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้
จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทำไมไม่จบ
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เราก็เลยไปถามฝั่งเมียผู้ก่อเหตุ
ถามมาวันนี้เลยนะ นางสาวกมลวันคำหอม
เขาก็บอกว่าคุยกับนายอำนวยผัวของคนเจ็บแล้วนะ
ทีนี้พอไปคุยมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าปัญหามันเคลียร์จบแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝั่งอำนวยเขาไปบอกกับเมียไหม

เมียก็เลยไม่รู้เมียก็เลยยังโพสต์ด่าอยู่
ใช่แล้วเนี่ยพอโพสต์ด่าเอาจริง
คือฉันเองทางฝั่งนางสาวกมลวันก็ทนไม่ไหว
ก็เลยไปบอกผัวผัวก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน

ทีแรกหนูกับแฟนอำนวยน่ะเหมือนจะมีปัญหากัน

เหมือนกับแบบว่าต่างคนต่างโพสต์ว่ากัน
แต่คือหนูอะหนูก็ผิดหนูก็โพสต์ว่าก็จริง

กับอำนวยนะกับแฟนเขาน่ะ

ก็ค่อยแบบถ้าเกิดสมมุติว่า
มีอะไรที่แบบที่แบบว่าไปซ่อมมาแล้วมัน
มันจะต้องไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ว่าเขาพูดกับเมียเขาหรือเปล่าหรือยังไง
แต่เมียเขาน่ะแบบเหมือนไปโพสต์ด่าหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เมื่อกี้นางสาวกมลวันก็บอกว่าเสียใจนะ
คนเราก็รู้จักกันทั้งนั้นเลยนะ
ดันมาเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้

ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้เราก็ไปดูความคืบหน้าด้วย

ที่ไปเตะนะไปสอบปากคำที่โรงพัก

ปล่อยตัวออกมานะ แล้วเดี๋ยวต้องรอ ครับ
ผลตรวจร่างกายของฝั่งคนเจ็บก่อน
เราก็ไปดูจุดเกิดเหตุตอนกลางวันนะ

แล้วก็ไปถูกเตะกลางวงเนี่ย

คือกล้องมีค่ะคุณผู้ชม

กล้องมันหันไปทางอื่น
เอาไว้ไม่ได้ไงแล้วแล้วทีนี้

อยู่ ใช่ค่ะมีแต่รอยเลือดที่อยู่แบบนี้แต่ไอ้หลักฐานตรงนั้นเลย
กล้องวงจรปิดตัวกล้องมันไม่ได้หันมาตรงนี้ไง